ด้วยโรคหัวเข่าเสื่อมตั้งแต่เที่ยงวัน
วายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยค่ะ

เพื่อประสบกนิกรมาโดยตลอด
อยากจะมากราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยพระองค์ให้ ให้อยู่กับเราไว้นาน
ให้มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เกิดขึ้น เราอยากให้พ่อหลวงอยู่อีกหลายๆปี
เช่นเดียวกับคุณยายสิริกาเนติวิทวรกุลชาวจังหวัดสมุทรปราการ
มาร่วมสวดมนต์เป็นเวลาสามวันแล้วค่ะแล้วก็จะปักหลักอยู่ไปจนกว่าพระองค์ท่าน
จะทรงหายจากพระอาการประชวนและมีพระอาการดีขึ้นค่ะ
ลงการว่าพระองค์ท่านอาการไม่ค่อยดี
ก็เลยกลางคืนก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์
ตีสามก็ไลน์หากันกับเพื่อน
ก็บอกว่าตื่นเช้ามาเรามาสวดมนต์กันนะ
ก็มาสวดมนต์ตั้งแต่วันแรก

ย พระราชขอขออภัยนะคะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้เป็นศูนย์รวมใจไทยทั้ง
ชาติค่ะ หนึ่งในนั้นมีนางสาวดลนภากลัดผาเขาเป็นติวเตอร์สอนภาษานะคะ
เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังว่าหลังจากเห็นแถลงการสำนักพระราชวัง
ก็ขี่จักรยานมาจากพระรามสามไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เฝ้าติดตามพระอาการประชวนของพระองค์ท่าน
ก็ได้นั่งสมาธิสวดมนต์ถวายลองไปฟังเสียงนางสาวดลนภานะคะ ต้องมาอยู่นะตรงนี้อะเพราะว่าในหลวงคือหัวใจของเราอะใช่ไหมถ้าหัวใจเราป่วยอะเราก็ต้องมาดูแล ไม่มีหัวใจมันก็อยู่ไม่ได้อะอืมเราตั้งใจกันว่ารอข่าวพระราชสำนักว่ามีจะมีแถลงการไหมก็ไม่มีเราก็สวดกันพอเราสวดจบทันทีที่เราจะนั่งสมาธิอะก็มีแถลงการออกมา
ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจกับแถลงการที่ได้ยินนะคะ
ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาตั้งแต่เช้าจนถึงหัวค่ำมันไม่เป็นจริง